มาดูกันต่ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมเหมือนกัน
เพราะว่าหนูน้อยวัยเก้าปีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ออกมาใช้เวลาหลังเลิกเรียนขายพวงมาลัยอยู่กลางสี่แยกค่ะ
ใครเห็นก็ชื่นชมแล้วก็อยากจะให้สังคมช่วยเหลือกันด้วย
นี่แหละค่ะคือเด็กหญิงชายาพรทองดีหรือน้องฝนอายุเก้าปีนะคะ
เป็นเด็กหญิงสู้ชีวิตที่ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
โรงเรียนวัดพิสารนรมิตรค่ะ
หลังเลิกเรียนก็มาขายพวงมาลัยที่สี่แยก
หน้าสถานีตำรวจภูธรร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ
คือน้องเนี่ยมีฐานะยากจน
ทำให้น้องคนนี้จะต้องต่อสู้ชีวิตแต่ก็ไม่เคยย่อท้อนะคะ
ใช้เวลาหลังเลิกเรียนออกมาขายพวงมาลัยทุกวัน

น้องฝนเนี่ยมีพี่น้องสิบคนนะคะ

แม่แยกทางกับพ่อเมื่อสองปีก่อน
ครอบครัวก็ต้องไปเช่าบ้านอยู่ข้างโรงพยาบาลร่อนพิบูรณ์ทุกวัน

น้องพี่ก็จะสลับออกกันสลับกันไปออกไปขายพวงมาลัย
วันหนึ่งขายได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ พวง
รวมเงินแล้วก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยถึงสามพัน บาท
หากต้นทุนเหลือกำไรวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ
จำนวนเงินเท่านี้เนี่ยแม่ก็จะแบ่งให้ลูกที่ช่วยขายพวงมาลัย
พวงละสี่บาทเพื่อให้เด็กนั้นเก็บออมเอาไว้
น้องฝนก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าตัวเองและพี่จะออกไปช่วยกันขายพวงมาลัยทุกวัน
ไม่เคยจะได้ไปเที่ยวไปวิ่งเล่นไปไหนเหมือนเพื่อนเลยค่ะ
แต่ตัวน้องฝนเองก็ไม่เคยเสียใจ
กลับรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ช่วยแม่ขายพวงมาลัย
แล้วก็หาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ
ส่วนเพื่อนบ้านที่เห็นเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าครอบครัวนี้น่าสงสาร
แม่ของน้องฝนเนี่ยอดีตเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว

แต่ว่าด้วยชะตาชีวิตที่ผกผันก็เลยทำให้ครอบครัวต้องลำบาก

และชื่นชมนะคะที่ชีวิตนั้นสู้มาได้ขยันทำมาหากิน
ไม่เคยทำให้สังคมต้องเดือดร้อน
จึงอยากจะให้ใครที่พบเห็นเนี่ย

เพื่อที่จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ

หรือว่าติดต่อที่โรงเรียนวัดพิสารนรมิตรด้วย

สนับสนุนการศึกษาให้เด็กๆ นะ ศูนย์ เจ็ดห้า สามสองสอง หกหกสาม